คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คู่หวานในวงการบันเทิง

เฮ้ยเลิกกันทำไมหวานกันอยู่ดีนะคะ
ถึงสาเหตุที่แท้จริงรวมไปถึงข่าวรีเทิร์นพี่ป้องอดีตหวานใจ
ว่าชวนกันไปทำบุญไหว้พระเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร
กลับมารีเทิร์นกันจริงหรือไม่ไปฟังสาวแก้วค่ะ

ก็เคลียร์กันไปก็สองเดือนแล้วนะคะสองสามเดือนแล้ว

เราโตแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็เต็มที่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วจริง
ก็ไม่เสียดายนะคะ
ไปไหว้พระกับพี่ป้องหลายคนเข้าใจว่ารีเทิร์น
อืมไม่จริงหนูว่าความสัมพันธ์ของหนูกับพี่ป้องนี่คือแบบ
คือเป็นพี่น้องจริงเลยอะมันแบบ
คือก็หนูว่าก็ขอบคุณแล้วกันที่แบบทุกคนเชียร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่ชอบกันอะไรอย่างเงี้แต่ว่าจริงหนูว่ามัน
มันผ่านช่วงเวลาที่แบบนั้นไปแล้ว
หนูก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันได้

เออใช่ก็แซวกันไปแซวกันมาขำเนาะ

จริงก็ไม่เหมือนขนาดนั้น

แก้วก็เลยขอลุยงานเต็มตัวเลยนะคะ

ก็เตรียมปั้นคอนเทนต์ด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ
นี่ไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะคือก็เป็นของพี่เขาที่ทำไว้อะไรอย่างนี้
จริงเราก็เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะก็อาจจะมีทำของตัวเอง
ก็อาจจะเร็วนี้ค่ะก็กำลังลองดูอยู่ว่าเป็นยังไง

ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแต่ว่างานมันยังต้องเดินหน้าต่อไป
คราวนี้ก็จะได้เห็นศักยภาพของสาวแก้วในการปั้นคอนเทนต์ด้วยตัวเองแบบจริงแล้วล่ะ
ซึ่งพี่ป้องเองเขาก็ตอบแบบเหมือนสาวแก้วเลยว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้ว
ตอนนี้เป็นพี่น้องกันดีที่สุดแล้วนะคะ
ถามเรื่องเจ้าชู้เนี่ยตอบแบบไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำเท่าไหร่นะคะ
ก็ไม่อยากจะทำร้ายพี่ชาย นะคะ
เขาก็สนิทกันยินดีด้วยละกันนะจ๊ะ